คุณผู้ชมครับเริ่มต้นด้วยการตามความคืบหน้าเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นที่สุราษฎร์ธานีกันเลย

ผู้ต้องหาคนสำคัญคนที่ก่อเหตุตอนนี้ยังหลบหนีอยู่นะครับ

ซึ่งเป็นพบหมู่ป้องกันและปราบรามของสพคีรีรัฐนิคมที่สุราธานี

วันนั้นดาบอัธพรเนี่ยพาพวกไปที่บ้านของพ่อตา

แล้วเอาสงครามเนี่ยไปยิงถล่มใส่บ้านพ่อตาเขานี่คือพี่ชายนะฮะ

พี่ชายของดาบตำรวจอธพรนะครับ
วันนั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิตในบ้านหลังที่ถูกยิงถล่มนี่นะฮะ
นี่คือบ้านของนายธรรมรงนินนิยมอายุหกสิบปี
เป็นพ่อตาของดาบตำรวจอธพรนะฮะ
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะครับ
บ้านอยู่ที่สวนปามนะครับ

ตำบลกระเป๋าอำเภอคีรีรัฐนิคมนะฮะ
ทำให้ นายธรรมรงค์หรือว่าผู้ใหญ่รงค์เสียชีวิตพร้อมกับภรรยา

แล้วก็ญาติของภรรยาอีกคนนึงที่เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านเหมือนกัน

ส่วนตัวนายธรรมรัฐเมื่อสักครู่นี้ก็ถูกยิงเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
เพราะผู้ใหญ่โรงกับผู้ใหญ่เกราะเนี่ยเขายิงสู้
หลังจากนั้นก็อย่างที่ทราบ ดาบตำรวจอธพร แล้วก็ลูกชายที่ชื่อในบาส
เป็นคนขับรถเนี่ยก็พาพ่อเนี่ยขับรถหลบหนีไป

พร้อมกับคนสนิทของพ่อที่พามาก่อเหตุด้วยชื่อนายมานพว่างงาน

แล้วดาบอัตภพรเนี่ยไปปล่อยนายมานพลงนะแล้วก็ไปกับลูกชายต่อ

สุดท้ายกลางดึกเมื่อคืนวันก่อนไปเจอศพในบาส

แล้วเมื่อวานนี้ช่วงสายไปเจอศพของ นางสาวพนิดา

เพราะว่าในบาสนี่เขาเป็นลูกกับเมียเก่านะ

ดาบอัธพรมีปัญหากับผู้ใหญ่รงค์ที่เป็นพ่อตา

ที่เขากำลังคบหากันอยู่
ถูกดูถูกเหยียดหยามว่าไม่เหมาะสมบ้างล่ะ

แล้วมันมีเรื่องที่ดินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย

ดาบตำรวจอัตภพรยังจับไม่ได้ยังหลบหนีอยู่

จับได้ตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานให้ปากคำเบื้องต้นไปแล้วดูภาพวันนี้เลยนะฮะ ค่ะ
วันนี้ตำรวจนำตัวนายมานพหนึ่งในผู้ต้องหาที่จับได้เมื่อวาน
ออกจากสพคีริรัตนิคม ท่ามกลางกำลังเจ้าหน้าที่ที่ตรึงกำลังอย่างแน่นหนา
พร้อมกับอาวุธครบมือ ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เมื่อวานนายมานพเนี่ยให้การเบื้องต้นนะลักษณะภาคเศษ
คือบอกผมไปก่อเหตุด้วยจริงแต่ผมไม่รู้คิดว่าดาบอัธพรเนี่ย
จะพาไปช่วยล่อซื้อยาเสพติดหรือว่าสิ่งของผิดกฎหมาย
นี่ฮะวันนี้พาไปทำแผนนี่คือจุดแรกนะครับ
ค่ะเป็นรีสอร์ทในพื้นที่ตัวอำเภอคีริรัฐนิคม
ที่เจอศพของนางสาวพนิดา ที่ว่ามีกล้องวงจรปิด
ที่เขามาเปิดห้องสองห้องถูกไหมคะ ตั้งแต่เจ็ดเมษายน
ก่อนจะไปก่อเหตุที่บ้านผู้ใหญ่โรงแปดเมษายน
ค่ะ นายมานพได้ชี้จุดที่นายมานพกับนายธรรมรัฐ
พี่ชายของดาบอัธพรมาเข้าพักแล้ววันที่ไปก่อเหตุกัน
ก็คือแปดเมษายนในบาส ลูกชายของดาบอัธพร
จุดที่สองนะครับตำรวจพาไปชี้จุดนี่คือ บ้านของผู้ใหญ่รงค์
ที่เขามาจอดรถแล้ววิ่งลงไปยิงเนี่ยฮะ โดยนายมานพบอกว่าพอมาถึงตรงนี้
ในบาสลูกชายของดาบอัตภพรเป็นคนขับรถนะฮะ แล้วนายมานพเนี่ยนั่งด้านหน้า
คู่กับคนขับแบบนี้นะครับ ส่วนนายธรรมรัฐพี่ชายดาบอัตภพร
นั่งเบาะหลังคู่กันสองพี่น้อง พอมาถึงบ้านของผู้ใหญ่รงค์เนี่ย
นายมานพบอกว่าไปจอดรถกันด้านหน้ารั้วประตูทางเข้าบ้าน
แล้วนายมานพเป็นคนลงจากรถไปหยิบปืนที่เบาะหลัง นะฮะ แล้วไปยืนอยู่ที่ ด้านข้างต้นปาล์ม ค่ะ
แล้วยิงใส่เลยนายมานพบอกตอนนั้นเนี่ยเห็นเมียของผู้ใหญ่รง นอนอยู่ที่เปรย์ที่ศาลาหน้าบ้าน
แต่ยิงไม่โดน เพราะว่าเมียของผู้ใหญ่รงค์เนี่ยวิ่งหนี
นายมานพบอกผมเลยวิ่งไปยิงซ้ำ โอ้โหจิตใจ จนเขาล้มลงเสียชีวิตอยู่ข้างโอ่งน้ำ
ใบใหญ่ที่ข้างบ้าน จากนั้นนายมานพบอกว่าผมก็วิ่งไปหลบที่หลังต้นปามอีกต้นหนึ่ง
แล้วก็วิ่งไปที่ชั้นล่างของบ้าน ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีญาติของผู้ใหญ่รงค์คือผู้ใหญ่เกราะอยู่ตรงนั้น
ส่วนอีกสองคน นะก็คือ พี่ชายของดาบอัธพร วิ่งไปทางด้านข้างบ้าน
ดาบอัธพรวิ่งขึ้นข้างบนบ้าน แล้วก็อย่างที่เห็นโดยเฉพาะในภาพในกล้องวงจรปิด ค่ะ
ก็มีการยิงถล่มยิงต่อสู้กันเพราะ ว่าทาง ฝั่งผู้ใหญ่รงค์เขาก็ยิงสู้เหมือนกัน แล้วผู้ใหญ่ จากตรงไหนวะข้างบนเหรอผู้ใหญ่ ลง ยิงสวน
ใช่ค่ะ หลังจากก่อเหตุกันเสร็จนะครับ นายธรรมรัฐพี่ชายของดาบอัตภพรเนี่ย
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่บ้านผู้ใหญ่รงค์ คนที่บ้านผู้ใหญ่รงค์สามคนก็ตายหมดนะ ค่ะ
ผู้ใหญ่ลงผู้ใหญ่เกราะแล้วก็เมียผู้ใหญ่รง นายมานพบอกนายบาส ก็เลยถอยรถมารับ
แล้วนายมานพก็เอาปืนลูกซองเนี่ยไปเก็บเบาะหลังรถอีกนะแล้ววิ่งมานั่งข้างคนขับเหมือนเดิม
แล้วดาบอัธพรก็ขึ้นรถมาทั้งหมดก็ขับรถ ไปที่รีสอร์ทอีกรีสอร์ทหนึ่งนะฮะ
ไม่ใช่รีสอร์ทที่เจอศพของนางสาวพนิดา ที่ว่าเขาไปรับตอนแรก ค่ะ
ไปที่รีสอร์ทที่ตำบลเขาพังอำเภอบ้านตะขุนห่างจากบ้านผู้ใหญ่รงค์ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร
นี่คือตรงนี้นะฮะ นี่ครับตำรวจก็พามาชี้จุดต่อนะฮะ
ที่ยืมเพื่อนตำรวจเอามาก่อเหตุเนี่ยเอามาทิ้งเอาไว้ในห้องพักที่รีสอร์ท
แล้วขับรถไปส่งนายมานพที่บ้านเช่าในตำบลเขาพัง
นายมานพบอกว่า พอเห็นว่าดาบอัธพรตอนนั้นเนี่ยหลังจากก่อเหตุเสร็จเนี่ย
เริ่มมีอาการเหมือนกับเริ่มคลั่งแล้วนะพอเขาส่งลงรถเนี่ย
ด้วยความกลัวผมรีบวิ่งหนีเลย เลยไม่รู้ว่าสองพ่อลูกเนี่ยเขาขับรถไปไหนกันต่อ
จนมาทราบจากข่าวในตอนหลังนั่นแหละ ว่าดาบอรรถพรเนี่ยเขายิงในบาสลูกชายที่เกิดกับเมียเก่าอะ ค่ะ
แล้วขับรถพามาก่อเหตุเนี่ยเสียชีวิต นายมานพบอกว่า ได้รับการชักชวนจากดาบอรรถพร
วันเกิดเหตุนั่นแหละที่ไปบ้านผู้ใหญ่รงค์อะแปดเมษายน บอกให้ไปด้วยกันหน่อย
ก็คิดว่าเออจะพาไปเจรจา หรือว่าไป ทำภารกิจอะไรเกี่ยวกับพวกเครือข่ายยาเสพติด
หรือเปล่าไม่รู้เลยว่าเขาจะชวนมายิงคนยิงถล่มบ้านผู้ใหญ่รงค์
ซึ่งหลังก่อเหตุยิงกันตายหลายศพ ตอนนั้นยังคิดว่าเออสงสัยต้องหนี
แต่พอทราบข่าวว่าดาบอัธพรเขายิงลูกชายตัวเองตาย ก็กลัวว่าตัวเองจะถูกฆ่าปิดปาก
เพราะไม่คิดว่าดาบอัธพรจะถึงขั้น กล้าฆ่าลูกตัวเองได้
ยังคิดว่าเออสงสัยสองพ่อลูกเนี่ยเขาน่าจะหนีไปทางเกาะแถวฝั่งจังหวัดพังงา
แล้วลูกของนายมานพก็กลัวว่าตัวเองเนี่ยตัวพ่อเนี่ยจะถูกฆ่า ก็โทรศัพท์มาหาพ่อ
มาหานายมานพบอกให้ไปมอบตัวพ่อไปมอบตัว นายมานพก็เลยติดต่อหากำนันคนหนึ่งในพื้นที่
เพื่อขอมอบตัว แล้วก็ฝากขอโทษไปยังครอบครัวของฝั่งของผู้ใหญ่รงค์ด้วย คือกลัวตาย
ตอนแรกไม่รู้ว่าจะชวนไปก่อเหตุคิดว่าชวนไปเรื่องยาเสพติดแต่ให้ความร่วมมือดีเหลือเกินนะคะ
ยิงภรรยาเขาไม่ตายก็วิ่งไล่ตามไปยิงซ้ำจนเขาตายเนี่ย
ก็เขาบอกตอนทำแผนเขาเป็นคนแรกวิ่งลงไปหยิบปืนแล้วก็ลงไปใส่เลยอะ
นี่ขนาดไม่รู้นะคะว่าจะถูกชวนไปยิงถล่มบ้านเขาแต่เปิดก่อนเหรอคะ
ก็นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ตำรวจเขาเคยบอกว่าทำไมเขาต้องทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพื่อจะดูว่าคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหาในคดีต่างกับการทำแผนชี้จุด
มันตรงกันไหม อืม มันสอดคล้องต้องกันไหม เดี๋ยวก็ต้องขยายผลต่อ
นายมานพนี่มีประวัตินะครับเป็นมือปืนรับจ้างระดับพระการในพื้นที่ภาคใต้นะฮะ
รู้จักกับนายธรรมรัฐพี่ชายของดาบอัตภพรในเรือนจำกลางสุราชธานี
แล้วเพิ่งพ้นโทษออกมาจากคุกนะฮะ ติดคุกมาคดีฆ่าคนตาย
แล้วก็ไปร่วมก่อเหตุด้วยกันนี่ก็ถูกจับได้หนึ่งคนนะฮะ
เมื่อช่วงทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับล่าสุดเลยนะฮะ
วันนี้ก็ครบทุกจุดแล้วครับตามที่เขาสารภาพ นายมานพถูกคุมตัวกลับมาแล้ว

นักข่าวก็พยายามไปสอบถามนะเขาก็ยังยืนยันกับผู้สื่อข่าวเหมือนเดิมนะ

เขาบอกเขาไม่รู้จริงว่าดาบอัธพรเนี่ยจะพาเขาไปยิงคน
เขาคิดว่าพาไปเนี่ยคือเรื่องยาเสพติด

ผมไม่ทราบ ไม่ทราบผมผมไม่ทราบเรื่องปัญหาอะไรของเขา
มีความบาดหมางอะไรกันนอกเหนือจากเรื่อง

แล้วตอนที่พี่มานพลงไปคุยกับแม่ค่ะ
ตอนที่ยังไม่เกิดเหตุเนี่ยน้องไปคุยว่ายังไงจ๊ะ

เขาใช้ให้พี่เป็นคนถามใช่ไหม แล้ว ครับ

เสร็จแล้วใครลั่นไกก่อนพี่มานพ

ใครลั่นไกก่อน

แล้วเขาบอกพี่มานพว่าให้พี่มานพมาทำอะไร
บอกว่าไปเป็นเพื่อนผมเข้าใจว่าไปเรื่องยาเสพ
อะก็
ก็เป็นสิทธิ์ของเขาใช่ไหมคะที่เขาจะให้การยังไงก็ได้เนอะ
เราส่งคุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่บ้านของดาบตำรวจอธพรนะคะ

ก็เห็นแหละว่าชุดสืบสวนยังคงเดินหน้าแกะ
รอยหาวัตถุพยานแล้วก็ตามล่าตัวของดาบตำรวจอธพรอย่างเข้มข้นเลยนะคะ
ชุดสืบสวนไปเจอกล่องพัสดุขนาดใหญ่กล่องหนึ่งอยู่ในบ้านด้วยค่ะ
พอเปิดดูเนี่ยปรากฏว่าเป็นลักษณะของพวกอาหารแห้ง
เหมือนพวกอาหารแห้งที่จะเอาไว้ใช้เดินป่าค่ะ
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าหรือจะมีคนส่งของพวกนี้
หรือดาบตำรวจอธพรอาจจะสั่งมาเองก็ได้
เพื่อที่จะเอาไว้ใช้เป็นเสบียงในการหลบหนีหรือเปล่า
ตอนนี้ตำรวจก็เลยรวบรวมทุกอย่างแล้วก็จะไปไล่ตรวจสอบที่โรงพักนะคะ
ว่าพัสดุนี้เนี่ยใครสั่งสั่งจากไหนอย่างไรก็คือจะขยายผลทั้งหมดค่ะ
ทีนี้พอไปดูพื้นที่โดยรอบบ้านดาบตำรวจอธพรนะคะ
คือหน้าบ้านเขาเนี่ยเปิดเป็นตลาดนัด จะเปิดทุกวันอังคาร
ซึ่งปกติแล้วอะค่ะก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งขายของกันคึกคักเลยแหละ
แต่วันนี้มีมาแค่สองร้านเงียบเหงามากนะคะ
นี่ค่ะ พื้นที่ก็กว้างแหละแต่วันนี้มาแค่สองร้าน
เราไปถามพ่อค้าคนหนึ่งเขาก็เล่าบอกว่าหน้าบ้านดาบตำรวจอธพรอะเปิดเป็นตลาดนัดมาหลายสิบปีแล้วจะเปิดขายทุกๆวันอังคารแต่วันนี้ค่ะ
เพราะกลัวว่าดาบตำรวจอธพรจะกลับมาที่บ้าน เพราะก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาในสภาพไหนยังไงไง
ทีนี้บ้านหลังนี้ค่ะดาบตำรวจอธพรอาศัยอยู่กับภรรยาอีกคนนึงนะ
ภรรยาที่ไม่ใช่พนิดาที่เป็นลูกสาวผู้ใหญ่รงค์
และภรรยาที่ไม่ใช่แม่ของบาสด้วยเป็นอีกคนหนึ่งคนที่สามโอ้
แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นลำดับที่เท่าไหร่นะคะอ่าแล้วก็อยู่กับในบาสลูกชายครับ
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าทุกคนก็คุยกันนะ
แล้วก็ตกใจกันมากเพราะเขาบอกว่า ดาบตำรวจอธพรเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา
ไม่คิดเลยว่าจะกล้าก่อเหตุนี้ และไม่คิดด้วยว่าจะกล้ายิงลูกชายแท้ๆของตัวเอง ครับ
ตามที่ตำรวจออกมาแถลงคือช็อกกันไปหมด
แล้วต้นปีเนี่ยค่ะดาบตำรวจอธพรเพิ่งแบ่งที่ดินของตลาดนัดหน้าบ้าน
ขายให้ชาวบ้านไปสองล็อกแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าขายไปเท่าไหร่
แล้วก็รู้มาคร่าวว่าจะเอาเงินไปซื้อที่ดินในสวนปามของผู้ใหญ่รงค์
คนก็เลยเหมือนจับเขาคุยกันนะคะว่าเอ๊ะหรือมันจะมีประเด็นเรื่องที่ดินอะไรตรงนี้เกี่ยวข้องด้วยไหม
ก็ได้คุยกับญาติของดาบตำรวจอธพรนะคะเขาก็เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่า
อะถ้าย้อนไปเลยนะเอาที่มาตั้งต้นดั้งเดิมเลยละกัน
ผู้ใหญ่รงค์ผู้ตายอะนะครับพ่อตาของดาบตำรวจอธพรเนี่ย
เขาเป็นคนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี แล้วก็ย้ายถิ่นฐานมาปักหลักจับจองพื้นที่ที่ตำบลกระเปาอำเภอคีรีรัตนิคม
ก็สร้างสวนยางสวนปามแต่ด้วยความที่เป็นคนต่างพื้นที่
ก็เลยพยายามสร้างความสนิทสนมกับตำรวจในพื้นที่เพื่อจะได้เป็นเกราะป้องกันตัว
จนกระทั่งไปรู้จักกับดาบตำรวจอธพรซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีลูกแล้วก็มีภรรยาอยู่แล้วก็คือบาส
หลังจากนั้นดาบตำรวจอธพรก็มาคบหากับคุณพนิดาลูกสาวผู้ใหญ่รงค์
จนกระทั่งดาบตำรวจอธพรขายที่ดินมรดกของพ่อตัวเองก็คือที่ตลาดนัดหน้าบ้านนะคะ
ขายไปสามล็อก ล็อกละหนึ่งล้านสี่แสนบาท เท่ากับว่าได้เงินไปเนี่ยสามล็อกล็อกละล้านสี่ ก็ประมาณสี่ล้านสอง อืม
หลังจากนั้นก็ไปขอซื้อที่ดินกับผู้ใหญ่รงค์ที่บริเวณหินพัดเป็นที่ดินแล้วก็มีเอกสารสิทธิ์ด้วยนะคะ
ตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอคีรีรัฐนิคมเลย

ดับตำรวจอธพรแล้วก็ญาติพี่น้องเลยไปช่วยกันแพ่วถางปลูกสวนปาม
ก็จ่ายเงินกันไปจำนวนนึงแล้วยังจ่ายไม่เต็มแต่จ่ายไปส่วนหนึ่งแล้ว
แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าดาบตำรวจอธพรไม่ได้ที่ดินตรงนั้นนะคะ
พอทวงถามเรื่องนี้ว่าเอ้าผมก็จ่ายเงินไปส่วนหนึ่งแล้วอะ
ทำไมมันไม่มาเป็นของผมสักทีอะไหนเราตกลงซื้อขายกันไม่ใช่เหรอ
ถามทีไรมีปัญหาทะเลาะกันทุกทีจนกลายเป็นปัญหาระหองระแหงกัน
ว่าเงินที่จ่ายไปเนี่ย คือผู้ใหญ่รงค์นอกจากจะไม่ได้ให้พื้นที่
ไม่ได้ให้เอกสารสิทธิดินอะไรมาแล้วเนี่ยเอาเงินไปใช้ส่วนตัวหรือเปล่า
อันนี้ญาติให้ข้อมูลมานะคะก็ไม่รู้เหมือนกัน
เพราะเอาจริงไม่รู้จะถามผู้ใหญ่รงค์ยังไงแล้วเหมือนกัน
เขาตายไปแล้วอะค่ะ ผู้ใหญ่รงค์เองเขาบอกว่าก็เป็นคนมีศัตรูเยอะ
ปีที่แล้วก็เพิ่งจะถูกลอบยิงไปเองผู้ใหญ่รงค์ก็เลยปักใจเชื่อไปว่า
คนที่รอบยิงเขาเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยดาบตำรวจอธพรต้องมีส่วนรู้เห็นในเรื่องนี้ด้วย
ผู้ใหญ่รงค์ก็เลยไล่ดาบตำรวจอธพรออกจากบ้าน หลังจากนั้นแหละที่เริ่มจะกีดกันลูกสาว
แต่มารู้ทีหลังว่าอ้าวไปแอบจดทะเบียนสมรสกันแล้วพ่อเพิ่งมารู้
ช่วงแรกก็ยังเห็นผู้ใหญ่โรงไปไหนมาไหนกับดาบตำรวจอธพรตลอดนะคะ

คือเรียกว่าเห็นผู้ใหญ่รงค์ที่ไหนเห็นดาบตำรวจอธพรที่นั่นน่ะ คือคู่กันตลอดเลยอะค่ะ
เลยคิดว่าปัญหาหลักอาจจะเป็นเรื่องที่ดินหรือเปล่าเพราะว่าจำนวนเงินมันก็คงจะเยอะอยู่
ญาติยังบอกด้วยนะคะว่าญาติเรียกว่าน้องอัดนะเรียกดาบตำรวจอธพรว่าน้องอัด
บอกจริงแล้วน้องอัดเป็นคนถูกกระทำนะแล้วก็เก็บกฎปัญหามาโดยตลอดเลย
ซึ่งเนี่ยน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการก่อเหตุครั้งนี้ขึ้น
ส่วนอะไรที่มันลึกกว่านี้ก็อยากให้น้องอัดเป็นคนออกมาพูดเองดีกว่า
เพราะอยากให้มามอบตัวไม่อยากให้มันบานปลายไปกว่านี้แล้ว
แต่ญาติอีกคนนึงบอกว่าน้องอัดเนี่ยติดต่อมาว่าไม่มอบตัวเพราะไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
พี่ก็เป็นญาติเหมือนกันพี่ก็อยากให้มอบตัวพี่เป็นพี่สาวเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
แต่ว่าน้องเขาติดต่อไม่ได้เขาไม่ยอมมอบนะเขาสั่งออกมาแล้วว่าเขาไม่ยอมมอบตัว
เพราะว่าเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้วล่ะเขาก็เขาก็เครียดกดดันมัน
มันก็เป็นอะไรที่ว่าเขาเขาเป็นผู้ถูกกระทำแต่ว่าเวลาเขากระทำมันมันก็มีคนรู้
แต่ว่าเขาโดนกระทำไม่มีใครรู้ประมาณนี้ค่ะเราก็พูดไม่ได้
ต้องให้ตัวเขาออกมาพูดเองว่าเออเขาโดนอะไรมาบ้างผู้ใหญ่โกงที่เขาไม่ยอมให้เขา อะไรประมาณเนี้ย
แล้วก็น่าจะเป็นเงินด้วยที่ขายที่รอบหลังไปล้านกว่าบาทน่าจะว่า เอาไปให้ผู้ใหญ่หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
แต่ว่า แต่ที่แน่นอนเรื่องที่ดินที่ว่าเขาไปซื้อผู้ใหญ่โกงผู้ใหญ่ไม่ให้เขามันก็เครียด อืมก็ก็ ก็ก็เหตุ อืม อืม อืม
สาเหตุก็มาจากนี่แหละค่ะมาจากเรื่องที่ดินที่ว่า น้องอัดไม่ ได้ไปโกงพี่เขา ค่ะค่ะ อืม
คือพ่อตาเขาไม่ให้พี่ แต่ว่าเขาไปซื้อนะ ค่ะ ยืนยันได้ว่าว่าว่าเขาไปซื้อเพราะว่าเงินมันมีที่มาที่ไป
มีกระแสข่าวมาอีกเหมือนกันนะคะว่าเหมือนจะมีการว่าจ้างมือปืนว่าจะไปยิงดาบตำรวจอธพรด้วย
พอดาบตำรวจอธพรรู้ก็เลยเหมือนแบบสติแตกแล้วก็เลยมาก่อเหตุนี้ขึ้น
แต่ญาติบอกว่าเขาบอกมาแล้วเขาสั่งมาว่ายังไงเขาก็จะไม่มอบตัว
เขาจะสู้จนถึงที่สุด ค่ะ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
คือดาบอัธพรเนี่ยกับผู้ใหญ่รงค์เนี่ยเขาก็สนิทสนมกันมาก่อนหน้านี้
แล้ว พอตอนหลังผู้ใหญ่รงค์เนี่ยตามรายงานข่าวบอกว่า
พอมารู้ว่าดาบอัตภพรเนี่ยเอามาคบหาอยู่กับลูกสาวก็ไม่ได้ว่าอะไร ค่ะ
จนกระทั่งมีปัญหาเรื่องที่ดินเมื่อปลายปีก่อนนั่นแหละ
มีคนที่จะติดต่อขอซื้อที่ดินจากผู้ใหญ่รงค์ด้วย
แล้วเหมือนกับติดต่อผ่านดาบอัธพรแล้วผู้ใหญ่ลงเขาไม่ขาย
ไม่ใช่เคสที่ทางญาติของดาบอัตภพรเขาบอกว่า
ดาบอัธพรซื้อจากพ่อตาแล้วพ่อตาไม่ให้ที่
ตาโกงเขาอันนี้ที่ญาติของดาบตำรวจอธพรให้ให้ข้อมูลมา
ก็คือว่าไปซื้อที่พ่อตาและพ่อตาโกง
แต่อีกข้อมูลนึงเนี่ยบอกว่ามันมีอีกอีกชุดหนึ่งที่
มีคนติดต่อขอซื้อผ่านทางดาบอัตภพรแต่ว่าผู้ใหญ่รงค์ไม่ขาย
แล้วผู้ใหญ่รงค์เนี่ยไปถูกลอบยิง
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะดาบอัธพรมีส่วนด้วยหรือเปล่า
อันนี้ที่ว่าถูกรอบยิงปลายปีใช่ไหม
แล้วทีนี้ก็เหมือนกับก็เลยระแวงแล้ว

ก็ไม่ให้อยู่บ้านไม่ให้ครบลูกสาว
แต่มารู้ตอนหลังว่าเขาไปจดทะเบียนกันแล้ว
ดาบอัธพรเองก็ระแวงพ่อตา

หรือว่าจะมีเรื่องที่ว่าจ่ายเงินไปแล้วไม่ได้ที่อีกเนี่ยฮะ
แต่ในมุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางฝั่งของผู้ใหญ่รงค์เขาด้วยนะ

ผู้ใหญ่รงค์เนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับที่เสียชีวิตเนี่ย
นายธรรมรงนินิยมวัยหกสิบปี

ตำบลบางงอนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราชธานีนะ แต่เขามาซื้อสวนปาล์ม ค่ะ
แล้วบ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ก็คือที่หมู่แปดตำบลกระเป๋า
อำเภอคีริรัฐนิคมจังหวัดสุราชธานี ตรงจุดตรงนี้เนี่ย ใช่ค่ะ
มันมีแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่เกิดขึ้นของอำเภอคีรีรัฐนิคม อืม
ชื่อว่าพระธาตุหินนินเป่า นะฮะวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ ค่ะ
ว่าเอ๊ะมันจะใช่ ประเด็นปัญหาหรือเปล่า อยู่ห่างจากบ้านผู้ใหญ่รงแค่ห้าร้อยเมตรนะฮะ อืม
ค่ะ ชาวบ้านบอกว่าที่ดินทั้งหมด ของแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอคีรีรัฐนิคม
พระธาตุหินนินเปาเนี่ย เป็นที่ดินของผู้ใหญ่รงค์ทั้งหมดเลยนะฮะ อืม
ผู้ใหญ่ลงเนี่ยเขา บริจาคบางส่วนให้กับอบตกระเป๋าทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว
คนดูแลสถานที่บอกว่าพื้นที่รอบๆพระธาตุหินนินเปาเป็นสวนปาล์มประมาณร้อยไร่
ซึ่งส่วนใหญ่ยังเป็นของผู้ใหญ่รงค์อยู่นะ
เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาผู้ใหญ่รงค์บริจาคให้กับอบตกระเป๋าทำเป็นแหล่งท่องเที่ยว
แต่ไม่ได้ให้ทั้งหมดนะฮะให้เฉพาะจุดที่เป็นโขดหินสวยสวย ค่ะ
ประมาณสามจุดเพื่อให้เป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งก็ให้เป็นจุด
สร้างพระธาตุให้คนมาสักการะ แต่ส่วนไหนที่ยังมีต้นปาล์มปลูกอยู่
ทุกต้น ถือว่าเป็นส่วนที่ดินของผู้ใหญ่รงค์ ความขัดแย้งของ อืม
ผู้ใหญ่รงค์กับดาบอัธพรจะเกี่ยวข้องกับที่ดินแหล่งท่องเที่ยว
ตรงนี้ไหม คนดูแลที่ดินตรงนี้บอกไม่น่าจะใช่ เพราะ คงไม่มี
ใครอยากมาครอบครองที่ดินตรงนี้หรอกเนื่องจากเอกสารสิทธิ์เนี่ย
มันยังเป็นชื่อของผู้ใหญ่รงค์แบบเต็มตัวเลยเขายกให้เป็น
แหล่งท่องเที่ยวจริงแต่ยังไม่ได้ยกให้ราชการแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ของไอ้ผู้ใหญ่อะ หมาพวกเป็นที่เป็นรอยร้ายมั้งตาผู้ซื้อแก หมายถึงว่ารอบ
รอบภูเขาลูกนี้มันก็แกมีประมาณร้อยกว่าไร่
ครับมีเป็นมีเป็นรอยประมาณแกบริจาคให้เราที่ปลายนะ
ส่วนนายกอบตกระเป๋านะครับนายปรารถนาจันพฤกษ์
ยืนยันว่าที่ดินตรงนี้ไม่เกี่ยวข้องกับปมสังหารของพ่อตาลูกเขยนะฮะ
ผู้ใหญ่รงค์ไม่ใช่คนในพื้นที่ตรงนี้ด้วย
แต่ว่ามาซื้อที่ดินจากอดีตกำนันตำบลท่าขนอนซื้อไว้มาตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีก่อน
จากนั้นปีห้าเจ็ดส่วนราชการมีการเปิดแหล่งท่องเที่ยวใหม่ชื่อหินพัด
ห่างจากบ้านไปสี่กิโลเมตร
ผู้ใหญ่ลงก็เลยเอ๊ะอยากจะเปิดแหล่งท่องเที่ยวในสวนปามของตัวเองก็ดีเหมือนกัน
ผู้ใหญ่รงค์ก็เลยมาแจ้งกับอบตเพื่อจะมอบที่ดินบางส่วนให้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวก็มอบให้เจ็ดไร่
จากทั้งหมดที่มีที่ดินสวนปามตรงนี้ของผู้ใหญ่รงค์เนี่ยหนึ่งร้อยสิบไร่

ใช่ฮะทีนี้พออบตมาตรวจสอบพบว่ามันมีโขดหินหลายจุด
เหมาะแก่การเป็นจุดท่องเที่ยวก็เลยรับมอบที่ดินบางส่วนมาจากผู้ใหญ่รงค์นะ
มีนายอำเภอเป็นพยานแต่ไม่ได้มอบกันอย่างเป็นทางการแบบมีเอกสารอะไรแบบพวกนั้นนะครับ
เนื่องจากพื้นที่ทั้งหมดมันเป็นที่ทำกินอยู่แล้ว
ที่ไม่สามารถส่งต่อหรือบริจาคได้
ต่อมาทางอบตก็จัดสรรงบพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
นะก็สร้างป้อมยามด้วยสร้างห้องน้ำสาธารณะด้วย
บจสุราธานีก็จัดงบมาทำถนนคอนกรีตตั้งแต่ทางขึ้นมาถึงพระธาตุ
แล้วก็มีน้องชายของนักการเมืองดังคนหนึ่ง
ซึ่งมีส่วนเข้ามาช่วยเหลือดูแลตรงนี้แต่ทางนายกอบตกระเป๋า
ยืนยันว่าเขาไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้กับปมเหตุการสังหาร
โหดกัน เพราะว่าเขายังมาช่วยในการบูรณะองค์พระธาตุหินนิน

ทำทางทำอะไรก็ได้ผมก็งบประมาณไปลงทำป้อมยาม ตรงนั้น
ที่หนึ่งเอาทางขึ้นใช่ไหม แล้วก็ห้องน้ำด้วยมั้ย ห้องน้ำด้วย ครับ

เหมือนว่าไม่มีใครไม่มีผู้มีอิทธิพล

ไม่มีครับไม่มีครับมีแต่ชาวบ้านทั้งนั้น

คือถ้ามันเป็นลักษณะของการถือครองที่ทำกิน

ซื้อขายครอบครองอย่างอย่างที่แบบ
ขายส่วนบุคคลเอกชนขายกันได้อย่างเงี้ย อืม
ก็ต้องดูว่าเอ๊ะตกลงแล้วที่

แล้วจ่ายเงินแล้วไม่ได้ที่เนี่ย เออมันตรงไหนยังไง

คืออะไรเนี่ยนะครับทางนายกอบตกระเป๋า

ความจริงพอจะรู้แต่ว่ารายละเอียดลึกเนี่ยไม่รู้

ธพรเป็นคนยังไง

ก่อนจะเกิดเหตุมาที่อบตกระเป๋า

เราได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวคนหนึ่ง
อยู่ในพื้นที่นะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าสนิทคุ้นชิน

ที่ผ่านมาดาบอัธพรเนี่ยมาคลุกคลี

เหมือนกับเป็นคนติดตาม

ผู้ใหญ่รงค์ไปไหนดาบอัธพรไปด้วย

เป็นปีนะฮะเขาบอกมาอยู่ด้วยกัน

ก่อนที่ดาบอัธพรเนี่ยไม่รู้อีท่าไหนยังไง

ก็เรียกว่าสนิทสนมกันพร้อมกันเลย
หลังจากนั้นก็มาทราบว่าผู้ใหญ่รงค์เนี่ยเขาก็ เขาก็ไม่อยากให้ลูกสาวเนี่ย
คบกับดาบอัธพรแล้ว อันนี้แหล่งข่าวเขาบอกนะเขาบอกเพราะว่าผู้ใหญ่รงค์เนี่ยไปรู้ว่า
ดาบอัธพรมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติด ก็เลยมีปัญหาระหองระแหงกันมาระยะหนึ่ง
จนกระทั่งไม่รู้มันมีเรื่องที่ดินอะไรมาซ้อนด้วยหรือเปล่า เนี่ยมันก็เลยเป็นปมเหตุตรงนี้เกิดขึ้น หลายปมมากเลยนะคะ
ไม่พอใจเรื่องยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ไม่พอใจเรื่องระแวงว่าจะมีการเกี่ยวข้องกับที่ไปลอบยิงผู้ใหญ่โรงปลายปีที่แล้ว
ไม่พอใจกันเรื่องโกงที่ดิน แต่แต่ทั้งหมดเนี่ยอย่าลืมนะว่าไอ้ที่ว่าชาวบ้านบอกมาเดินตามมาอยู่กับผู้ใหญ่ลงเป็นปีเนี่ย อืม
นี่เขายังเป็นตำรวจอยู่นะ สพคีรีรัฐนิคม นั่นน่ะเออนั่นน่ะสิ จนตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ถูกไหมคะ
แล้วในช่วงที่ผ่านมาไม่รู้ไปทำงานทำการตอนไหนบ้างเนี่ย เอาไม่รู้เหมือนกันนะคะอ้าวเราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรลงพื้นที่เต็นท์รถแห่งหนึ่งที่อำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ถามว่าทำไมต้องไปเต็นท์รถนี้ก็เต็นท์รถเนี้ยคือเต็นท์ที่ดาบตำรวจอธพรมาเช่ารถคันก่อเหตุ ที่ไปเจอที่รีสอร์ทนะคะเราก็ลงพื้นที่มา ครับ
ตั้งใจว่าจะมาขอข้อมูลแหละว่าเออมันเป็นมายังไงแบบไหนซึ่งคนในร้านก็ให้ข้อมูลบอกเจ้าของเต็นท์รถไม่อยู่
รถคันที่ดาบตำรวจอธพรมาเช่าไปจากเต็นท์นี้เนี่ยคือวีออสสีบรอนทะเบียนกวห้าหนึ่งเก้าเก้าสุราษฎร์ธานี
มาขอเช่า ตั้งแต่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะพี่อุ๋ย นานนะ ขอเช่า ยี่สิบสอง มีนาคมอะ ก่อเหตุแปดเมษายนนะ
ซึ่งเขาก็บอกว่ามันก็เป็นรถที่นี่จริงนั่นแหละแต่เขาในฐานะพนักงานคงให้ข้อมูลอะไรมากไม่ได้
ต้องให้เจ้าของเต้นรถเป็นคนให้ข้อมูลเท่านั้น
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันต้องถามจากพี่เขาอะ เข้าวงการนี้ตั้งแต่ เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวพี่ให้ดูนี้ ว่ามันว่าวันนั้นเราอยู่หรือเปล่านะ เสียใจ จำจำได้ไหมว่าแกเช่าคันไหนอะไรยังไงอะ ทำอย่างนั้น ใช่พี่แต่แต่ว่าต้องให้เจ้าของให้ข้อมูลนะผมไม่พูดอะไรได้เดี๋ยวตอนเย็นมาอีกทีได้ ประมาณ สักกี่โมงดี
เราก็เลยไปตรวจสอบข้อมูลจากสภบ้านตาขุนนะคะ ก็เป็นท้องที่ที่ตรวจพบรถเก๋งถูกจอดทิ้งไว้ที่รีสอร์ทนะคะ
ล่าสุดเห็นตำรวจเล่าให้ฟังว่าก็ได้เรียกเจ้าของเต็นต์มาสอบปากคำตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ก็ได้ข้อมูลมาว่าจริงๆแล้วเจ้าของเต็นท์รถกับดาบตำรวจอธพรเนี่ยค่อนข้างจะสนิทกันพอสมควรเลยนะคะ
แต่ทีนี้พอทีมข่าวเราเดินทางกลับมาที่เต็นท์อีกรอบนึงตั้งใจว่าอยากจะขอคุยกับเจ้าของเต็นท์ซะหน่อย
เห็นบอกว่าป้ายชื่อร้านบางส่วนที่ติดไว้หน้าร้านเนี่ยถูกปลดออกไปแล้ว แล้วก็ยังไม่เจอตัวหรือว่าติดต่อพูดคุยกับเจ้าของเต็นท์รถได้เลยนะคะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่ได้เคลื่อนศพของผู้ใหญ่รงค์แล้วก็ลูกสาวคือนางสาวพนิดา
มาถึงที่บ้านแล้วนะครับเพื่อจัดพิธีบำเพ็ญกุศลตั้งศพคู่กันนะฮะ จัดพิธีห้าคืนนะครับจะชาพนกิจศพ ชาปนกิจวันเสาร์นี้พร้อมกันทั้งสองศพพ่อลูกนะครับ
เราได้คุยกับพี่สาวของผู้ใหญ่รงค์นะฮะ บอกว่าผู้ใหญ่รงค์ เป็นลูกคนที่สี่นะครับ ในครอบครัวเนี่ยมีพี่น้องกันอยู่ห้าคน
ซึ่งผู้ใหญ่รงจะสนิทกับเธอที่สุดเธอคือลูกคนที่สองนะครับ ที่ผ่านมาน้องชายไม่เคยเล่าเรื่องส่วนตัวอะไรให้ฟัง ส่วนเรื่องที่ผู้ใหญ่รงเคยถูกลอบยิง
เพราะมีศัตรูเยอะหรือจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เธอบอกเธอก็ไม่ทราบ แล้วไม่รู้ด้วยว่าน้องชายเคยไปทำอะไรให้ใครไม่พอใจ
แต่สิ่งที่คนในครอบครัวเห็นก็คือ ผู้ใหญ่รงค์เป็นคนกว้างขวางมีคนนับถือเยอะ ส่วนดาบตำรวจอรรถพร มาอยู่กับผู้ใหญ่รงค์เนี่ยนานแล้วไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด ที่ผ่านมาเท่าที่เห็นก็ไม่เห็นมีพิษภัยอะไร แล้วเรื่องที่ผู้ใหญ่รงค์อยากให้ลูกสาวก็คือพนิดา เลิกกับดาบอรรถพรนะทางญาติพี่น้องก็ไม่เคยรู้เรื่องเหมือนกัน เพิ่งมารู้เนี่ยแหละ ว่าดาบอรรถพ
พนิดาเนี่ยเอ้านี่เขาคบหากันเหรอเนี่ย

ส่วนประเด็นเรื่องดาบอรรถพรขายที่ดินให้กับผู้ใหญ่รงค์นะครับทางพี่สาวผู้ใหญ่รงค์บอกว่าไม่น่าเป็นไปได้นะฮะเพราะว่าผู้ใหญ่รงค์เองมีที่ดินเยอะแล้วนะฮะ ไม่รู้จะซื้อทำไม ก็ร้อยสิบไร่ใช่ไหมคะ แล้วก็ยังแบ่งที่ดินบริจาคเพื่อสาธารณประโยชน์ด้วยซ้ำ ญาติญาติตอนนี้ก็ยังกังวลกันอยู่นะฮะญาติทางฝั่ง
ของผู้ใหญ่รงค์เพราะดาบตำรวจอธพรยังจับไม่ได้ หลบหนีไปอยู่ไหนก็ไม่รู้ เขาก็กังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย ค่ะ แล้วบอกจะไม่มอบตัวด้วย อืมส่วนบรรยากาศที่วัดไกรสรเขตรารามนะคะวัดนี้นี่ก็จะเป็นวัดที่บำเพ็ญกุศลศพทางฝั่งครอบครัวของดาบตำรวจอธพรนะครับก็คือจะมีร่างของนายธรรมรัตน์พี่ชายดาบตำรวจอธพรที่ไปร่วมก่อเหตุ
ยาคนหนึ่ง อายุยี่สิบสองปีนะครับแล้วก็คุยกับอดีตภรรยาของเขาด้วย
บอกว่าก่อนหน้าที่ดาบอัธพรจะย้ายไปอยู่บ้านของนางสาวพนิดา
พ่อของเขาเนี่ย ไปสนิทสนมกับผู้ใหญ่รงค์ก่อนนะ
แต่ยังไม่ได้เลิกกับแม่เขานะ ยังเทียวไปเทียวมาอยู่ นะ ค่ะ
จากนั้นผู้ใหญ่รงค์เนี่ยก็มาชวนพ่อให้ไปซื้อที่ดินแถวหินพัด
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังในพื้นที่ใกล้กับบ้านผู้ใหญ่รงค์
ลูกชายของดาบอัธพรบอกว่าพ่อของเขาก็เลยขายที่ดินสามล็อกของตัวเอง
เป็นเงินสามล้านบาทแล้วพ่อก็ไปกู้เงินสหกรออมทรัพย์ของตำรวจมาอีกสามล้านบาท
เพื่อไปซื้อที่ที่ผู้ใหญ่รงค์แนะนำหวังจะไปตั้งรกรากใหม่
เนื่องจากว่าผู้ใหญ่รงค์เนี่ยพยายามแนะนำลูกสาวของผู้ใหญ่รงค์ให้มาคบกับพ่อของเขา
ทั้งทั้งที่นางสาวพนิดาเองเนี่ยเขาก็มีแฟนอยู่แล้ว
ทีนี้พอพ่อของเขาตกลงปลงใจว่าเอ้าไปอยู่กับผู้ใหญ่รงค์ดีกว่า
ผู้ใหญ่รงค์เนี่ยยังมาที่บ้านเลยมาเจรจามาตกลงกัน
เพื่อจะให้ทางตัวเธอกับแม่เธอเนี่ยจะอยู่แบบไหนยังไง
แล้วดาบอัธพรพ่อเธอเนี่ยจะดูแลเลี้ยงดูแบบไหนยังไง
เพื่อให้ไปอยู่กินกับลูกสาวของผู้ใหญ่รงค์
ซึ่งแม่ของเธอเนี่ยยอมเพราะไม่อยากมีปัญหา
แล้วก็หวังแค่ว่าเออ ได้สามารถ อยู่ได้
แล้วก็เลี้ยงดูเธอที่เป็นลูกติดสามีเก่าอันนี้ก็พอแล้ว
ยืนยันว่าผู้ใหญ่รงค์เนี่ยรัก
และอยากได้ดาบอัธพรไปเป็นลูกเขยมาก
ซึ่งไอ้เรื่องความขัดแย้งต่างนานาคือ
ถ้าทางฝั่งของลูกติดเมียของผู้ใหญ่โรงทางฝั่งนี้เขาบอกเนี่ย
มันจะต่างจากที่อีกฝั่งหนึ่งเขาให้ข้อมูลเลยนะ
ว่าเขาทะเลาะกันเรื่องที่ดินเรื่องไม่อยากให้คบกับนางสาวพนิดา

ทางฝั่งนี้เขาบอกโอ้โหถึงขั้นมาขอเมียกับทางฝั่งลูกเลี้ยง
ว่าให้พ่อเนี่ยไปอยู่ทางนู้นได้ไหมนี่ฮะ

ลูกเลี้ยงของดาบอัธพรบอกว่าน่าจะเกิดจากเรื่องที่ดินมากกว่า
เพราะระยะหลังเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เธอบอกเธอเห็นพ่อของเธอเนี่ยเครียดอย่างเห็นได้ชัด
ถึงกับมาบ่นว่าชีวิตพ่อนี่พังหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว
ที่ดินเก่าก็ขายไปแล้วที่ใหม่เงินก็จ่ายหมดแล้ว
แต่ไม่ได้ที่
ตอนนี้เธอเป็นห่วงดาบอัธพรมากแล้วก็ไม่เชื่อด้วยว่า
พ่อของเธอเนี่ยจะเป็นคงยิงบาสที่เป็นลูกแท้
แม้ตัวเธอจะเป็นลูกบุญธรรมแต่เธอก็รักดาบอัตภพรมาก
เพราะส่งเสียเธอเรียนจนจบแล้วก็ชอบช่วยเหลือเพื่อน
แม้กระทั่งนายมานพเนี่ยหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ย
ก็มายืมเงินบ่อยล่าสุดไม่กี่วันก่อนเกิดเหตุ
นายมานพยังซื้อไข่สิบฟองมาวางไว้ที่บ้าน
แล้วมาเจียวไข่กินที่บ้านของเธออยู่เลย
ประมาณกี่วันค่ะพ่อมาคุยกับแม่ว่าแบบ เนี่ย ชีวิตพ่ออะพังหมดแล้วเพราะว่าพวกเขาเป็นคนทำให้ชีวิตพ่อพังหมดเลยค่ะ แค่นั้นเลยค่ะก็ปกติก็คือแบบ จะรดน้ำต้นไม้ทำอะไรแบบปกติค่ะ
แล้วก็พอมีช่วงหลังก็จะเครียด
แล้วก็สูบบุหรี่บ่อยมากเยอะมาก
เราก็เลยคิดว่าเรื่องที่ดินที่พ่อลงทุนอาจจะมีปมเหตุหนึ่งในนั้น แต่ว่าเรื่องของว่าผิดใจกันกับพ่อตาอะไรเงี้ยไม่จริง เขารักกันดี ด้วยซ้ำ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เขาเขาพาไปทำสวน

ยังไม่ได้ปิดพ่อก็ยังอยู่ ก็สงสารพ่อพ่ออยู่ตั้งเยอะนะ